เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่าต้องตามมือตบรายนี้มาลงโทษให้ได้
เพราะว่ามีข้อกฎหมายเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
ที่พูดถึงคือกรณีของผู้หญิงคนหนึ่ง

ตบทั้งทุบทั้งต่อยทั้งเตะทั้งตี
บนรถเมษายยี่สิบเจ็ด
ได้โพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์ที่เพื่อนของเธอ
เพื่อนของเธอก็หมายถึงคนนี้นะผู้เสียหายคนนี้
ถูกชายแปลกหน้าทำร้ายร่างกายบนรถเมย์
มินิบัตรสีส้มสาย ยี่สิบเจ็ด แฮปปี้แลนด์มีนบุรี
จนได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย
แต่กลับไม่มีคนบนรถเมย์ทั้งกระเป๋ารถเมย
แล้วก็ทั้งพนักงานขับรถช่วยเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปตามจนเจอผู้เสียหายนะครับ
ก็คือนางสาวสรรญาพรวิชัยกุลนะครับ
ซึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าในวันเกิดเหตุนะคุณ
คือช่วงประมาณสามทุ่มที่เธออยู่บนรถเมย์เนี่ย
รถมาจอดหน้าป้ายรถเมย์ตรงข้ามโรงเรียนทรงวิทย์ศึกษา

ผู้ชายคนที่นั่งอยู่เบาะหน้าลุกขึ้นมา
แล้วอยู่ก็พูดบอกว่ากูทนไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เนี่ยครับตบหน้าเธอหนึ่งครั้ง

แค่เข่าไปกระแทกเบาะทำให้ตบทำให้ชกทำให้ตีกันขนาดนี้เลย
จากนั้นผู้ชายคนนี้นะก็เข้ามาทำร้ายเลยนะคุณนะ
ตบทั้งตีทั้งต่อยแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
บอกว่าทั้งแว่นตาที่เธอสวมใส่
และหูฟังที่เธอใส่อยู่โทรศัพท์เอ่ย
ร่วงตกพื้นพังเสียหายนะครับ
ขณะที่ตอนนั้นไม่มีผู้โดยสารคนอื่น
รวมถึงกระเป๋ารถเมย์และคนขับช่วยอะไรเลยนะฮะ
พอชายคนนั้นก่อเหตุเสร็จก็วิ่งลงจากรถ
เพราะประตูรถมันเปิดอยู่แล้วก็จอดอยู่นะครับ
นี่แหละฮะเราฟังเสียงของคุณสรัญญาพรเนี่ย

บอกโอ้โหมันอึดอัดใจมากเลยนะ

คือเราไม่ได้สู้อะไรเลยนะ
ซึ่งเราไม่ได้มีปากเสียงไม่ได้มีการทะเลาวิวาส
คือแบบหลายคนแบบเข้าใจว่าเราแบบไปแบบเหมือนพูดจาไม่ดีใส่เขาหรือเปล่า
ซึ่งเหตุการณ์จริงคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง
ว่าอยู่ดีเขามาทำร้ายร่างกายเรา
มันคือแบบนี้จริงมันคือตอนนี้สังคมมันเป็นแบบนี้จริง
เขาซ้อมจนเสร็จอะค่ะพี่แล้วก็ปล่อยให้เขาเดินลงรถไฟ
งงตรงที่ว่าไม่มีใครแจ้งความเลยเหรอ
คือหนูต้องพอหนูจะซ้อมเสร็จหนูต้องมาทำทุกอย่างเอง
ความรู้สึกของเธอเธอบอกว่าโหตอนนั้นน้ำตาตกในเลยนะคุณนะ
ไม่มีใครช่วยไม่มีใครทำอะไรเลยไม่มีใครแจ้งความเลยนะครับ
แล้วก็ทางด้านของคนขับรถเมย์กระเป๋ารถเมย์ก็ไม่ช่วยเธอเลยนะครับ

ก็ไปเจอทั้งคนขับรถเมย์และกระเป๋ารถเมย์สาย ยี่สิบเจ็ด คันนี้นะครับ
สอบถามกับกระเป๋ารถเมย์ก่อน
กระเป๋ารถเมย์ก็แทนตัวเองว่าป้าเนี่ยนะฮะ
บอกว่า ป้าเนี่ยก็เห็นนะตอนมันเกิดเหตุนะครับ
ได้ยินเสียงของน้องผู้หญิงร้องให้ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็หันไปดูป้ายังเห็นคนที่แต่งกายชุดรอปภคนหนึ่ง

ก็เข้าไปช่วยแยกผู้ชายคนที่ทำร้ายน้องผู้หญิงออกมา
ระหว่างนั้นนะตัวผู้ชายที่ก่อเหตุก็ยังข่มขู่
บอกว่าถ้าใครเข้ามายุ่งจะยิงไส้แตก
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคนก่อเหตุเขาล้วงกระเป๋าด้วยไง

เอาจริงไอ้ที่ล้วงกระเป๋าไม่รู้ว่าข้างในมีอาวุธหรือเปล่า
ป้าเองก็แก่แล้วป้าก็กลัวว่าเข้าไปช่วยเนี่ยจะโดนมันทำร้าย
ถามจริงเถอะป้าก็กลัวป้ากลัวมันยิงใส่นะครับ
ป้าก็อยากเข้าไปช่วยนะในใจป้าคิดบอก
โอ้โหอยากเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนี้จริง

แล้วคนก่อเหตุก็หนีลงจากรถไป
คุณป้าเขาบอกยืนยันไม่มีใครเพิกเฉยแล้วก็ไม่ได้ตั้งไม่มีใครที่ไม่อยากช่วย
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากนะครับ
แล้วก็ตัวคุณป้าเองป้ากระเป๋ารถเมย์บอก
โหไม่คิดเลยนะฮะว่าผู้ชายคนนี้จะกล้าก่อเหตุ
ทั้งที่ผู้ชายคนนี้ก็จริงแล้วดูภูมิฐานนะแต่งตัวดีนะครับ
ทีนี้คุณป้ากระเป๋ารถเมย์บอกว่าฝากด้วยนะหนูเอ้ยฝากไปขอโทษผู้เสียหายด้วย
ป้าก็อยากจะช่วยแต่ป้าก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ป้าเนี่ยพูดป้าจำได้ว่าป้าพูดไปบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วคือห้าม

ทีนี้ทีมข่าวก็คุยกับพนักงานขับรถเมย์ก็คือนายเฉลียวงามเยี่ยมนะครับ
พนักงานขับรถเมย์ก็ยืนยันนะฮะว่า ตอนนั้นก็พยายามจะช่วยเหมือนกัน
ช่วงเกิดเหตุคือจอดรถเพื่อรอผู้โดยสาร
ผู้โดยสารจะข้ามจากอีกฝั่งหนึ่งมาขึ้นรถ
ก็เลยเปิดประตูรถทิ้งไว้นะครับ
แล้วทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะปรากฏว่าก็เห็นนะ

ตัวผมเองเนี่ยปล่อยเบรกไม่ได้ ผมปล่อยมือจากพวงมาลัยไม่ได้
เพราะอะไรรู้ไหมตรงที่จอดอยู่มันเป็นเนิน
ถ้าปล่อยเนี่ยรถไหลผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดี

จะเข้าไปช่วยก็ไม่ได้ทีนี้ก็เลยไม่ทันได้ช่วยกันเลยนะฮะ
แต่ก็โทรแจ้งให้ญาติหรือคนที่อยู่อู่ใกล้ มาช่วยผู้หญิงคนนี้หน่อย
แล้วก็พาผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความนะครับ
ทีนี้ครับหลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วก็ได้เข้าแจ้งความนะครับที่สนบางชัน
ซึ่งตำรวจก็อยู่ระหว่างแกะรอยติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุอยู่
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องนี้มันไปถึงนู่นแหละคุณ
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลยนะฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ก็คือพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นขณะนี้ได้สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่บกน๓
และบกนสี่เข้าตรวจสอบข้อที่จริงแล้ว
เนื่องจากรถประจำทางคันนี้วิ่งให้บริการคาบเกี่ยวทั้งพื้นที่ของ สองพื้นที่นะครับ
ก็คือพื้นที่ของสนบางชันด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะตอนเกิดเหตุมันก็อยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยว
แล้วก็ตอนแจ้งความมาดันแจ้งความผิดพิกัด

ทีนี้ก็ต้องรอให้ทางฝ่ายหญิงผู้เสียหายมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่

จริงนั้นเมื่อวานแต่ว่าทางฝ่ายผู้เสียหายเขาติดธุระ
ทีนี้หลังจากนี้ต้องมีการนัดหมายต่อไป
แล้วก็ทีมข่าวก็ลงไปตรวจสอบในบริเวณนั้นด้วยนะคุณ
ตรงจุดที่เกิดเหตุคือแถวนั้นมันไม่ค่อยมีบ้านคน

ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้กล้องวงจรปิดมันจะเก็บหลักฐานอะไรได้หรือเปล่า
อย่างน้อยตอนที่ผู้ชายก่อเหตุแล้ววิ่งลงจากรถ

นี่แหละครับก็ต้องตามต่อสำหรับคืบหน้าในคดีนี้นะฮะ

ก็ถ้ามีความคืบหน้าคุณผู้ชมติดตามได้จากข่าวไทยรัฐของเราทั้งวันนะครับ